มาดก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋ว
เชื่องนางแมวง่วงนอนในกุฏิ
ให้คนมือแปะขูดมะพร้าวนิด
บีบกะทิเมื่อไร จะได้มัน
ก็ตัวรักเขา ตอนแรก
อย่างนี้ค่ะ เวลาไปทำงานหรือว่าไปเป็นแพทย์สนามเนี้ยหนูก็ถ่ายแล้วก็เอา

ทีนี้ตื่นเช้ามาก็มีคนมาดูเยอะ

นักมวยเก่าแล้วก็เป็นผู้หญิง
ทีนี้ก็ไปเป็นแพทย์สนามเนี่ยเขาก็เลยแปลกใจว่าแปลกตานะคะไม่เคยเห็นอะไรค่ะ
มีค่ายมวยเป็นของตัวเองใช่ค่ะ ชื่อค่ายอะไร ชื่อ
ค่ะ ค่ะคือและชื่อร้านตัดผม
พ่อ ค่ะ อืม อ๋อพ่อเป็นคนรักในกีฬา

อยู่อยู่อยู่ที่ไหนบนอินทนนท์ไหมหรือ

พ่ออยากมีลูกเป็นนักมวยด้วย
แต่ทีนี้ก็มีลูกคนเดียวเป็นผู้หญิงอีกค่ะ

ก็เลยกลายเป็นนักมวยให้พ่อไปด้วย
ที่จำความได้นะคะตั้งแต่ประถมเลยค่ะ

แต่ว่าต่อยเล่นตามที่ตามอะไรในค่าย
แล้วที่ส่งแข่งกันจริง ๆ เลยครับ จริง
จังๆนี่น่าจะตั้งแต่ม.ปลายค่ะ

หนูเริ่มต่อยจริงจังตอนมปลายประมาณมสี่ค่ะ
แรกก็ต่อยตามงานงานวัดที่บ้านบ้างค่ะ
แล้วก็หลังก็ไปต่างประเทศก็คือประเทศจีน

ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่ามาให้กำลังใจทั้งคนไข้แล้วก็ทั้ง หนูด้วยนะคะ อืม
แล้วก็รู้สึกดีที่แบบมีคนชอบเวลาลงคลิปอะไรไปแล้วเขามาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีกำลังใจที่อยู่กับคนไข้คนไข้ก็ดีใจด้วย